ไปดูคดีนี้ที่ประจวบคีริขันค่ะตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้หนึ่งคน
แต่ก็มีเขาลางว่าอาจจะปิดได้ถึงสองคดีนะคะ
เพราะอะไรคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่คนร้ายเนี่ยไปชิงทรัพย์ปั๊มน้ำมันที่จังหวัดประจวบคิริขันกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
คนร้ายเนี่ยหนีไปแล้วก็รถไปคว่ำ อ่าฮะ
ตำรวจตามจับได้ ปรากฏว่ารูปพรรณสันฐานเนี่ยของคนร้ายที่จับได้เนี่ยค่ะ ครับ
ไปตรงกับคนร้ายที่ไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อเมื่อที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เคยก่อเหตุมาแล้ว
ก่อเหตุมาแล้วดูเหตุการณ์นี้หน่อยเนี่ยค่ะตอนที่เข้าไปเนี่ยค่ะ
เข้าไปในปั๊มน้ำมัน แล้วก็ไปที่เสมียนของปั๊มชักปืนออกมาขู่ ครับ
เสมียนวิ่งหนีคนร้ายเห็นท่าไม่ดีหนีกลับมาที่รถ แฟนเขาอยู่ค่ะครับ อือฮึ
แฟนเขาอยู่เขาเอาน้ำที่เอาไว้แถมเนี่ยค่ะ แพ็คเป็นแพ็คเนี่ยนะ
แพ็คเลยแข็งแรงจริงจริงทุ่มใส่เลย อ่าเดี๋ยวเราดูภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห
ไปพร้อมกันนี่นี่เดินไปแล้วเดินไปที่ตู้เสมียนไปจี้เขา เนี่ยค่ะ โอ้
แฟนเขาออกมา มาแล้วหยิบน้ำทุบ นี่แฟนเขา ทุ่มเลย ทุ่มหลังอักเลยคุณ คงจุกไปด้วยค่ะจุกไปด้วย
แต่ต้องบิดไม่งั้นเดี๋ยวโดนนะคะเนี่ยค่ะตำรวจทัพสแก่ไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
นะคะนางสาวสุภาชินีเสมียนปั๊มน้ำมันกับนายชโยทิศแฟนของเขานะคะ
คุณชโยธิตเนี่ยเล่าบอกว่าเขากำลังนอนอยู่ในรถแล้วได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค
คือมอเตอร์ไซคันนี้มันเป็นแบบมีท่อดัง อ่าเขาก็เลยตื่นขึ้นมา แต่งท่อ
แล้วเห็นคนร้ายคนนี้ไปจี้แฟนตัวเองเขาเลยรีบวิ่งไปช่วยเอาน้ำทุ่มใส่ค่ะ
คนร้ายตอนนั้นวิ่งกลับมาที่รถจะหนีพอดีเนี่ยค่ะแต่คนร้ายก็หนีไปได้ย้อนสอนมุ่งหน้าไปอีกทางหนึ่งนะคะครับ
เขาก็เลยขับกระบะตามคนร้ายไป

รถไปคว่ำคุณบุ๊คจะห่างจากปั๊มน้ำมันเนี่ยประมาณสี่กิโล
คงจุกด้วยแล้วก็ต้องบิดด้วยรถคงเสียหลัก
ไปไม่รอดสิฮะ ครับ ไปไม่รอดค่ะโดนจับได้ค่ะ
คนร้ายก็คือนายสมเกียจเกาะแก้วอายุสี่สิบหกปี
ตรวจเนี่ยพบปืนบีบีกันกระบอกหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางสะพานก่อน ครับ
ปรากฏว่าภูมิกับสพบางสะพานบอกว่า
คนร้ายรายนี้นี่มีรูปภัณฑ์สันธารใกล้เคียงกับผู้ก่อเหตุชิงทรัพย์
ร้านสะดวกซื้อที่เขตเทศบาลกำเนิดนพคุณ
เมื่อกลางดึกวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาก็เลยส่งชุดสืบสวน
ไป พูดคุยกับภรรยาของนายสมเกียจไปขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วไปตรวจสอบบ้านด้วย
บ้านของนายสมเกียจนี่แหละก็เลยโดนตรวจนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยยึดเสื้อแขนยาวสีเทา
ซึ่งตรงกับชุดที่เขาใส่ชุดของคนร้ายที่ใส่ไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
คืนวันจันทร์แล้วก็พบนี่ค่ะเหรียญห้าสิบสตางค์ หนึ่งพันโอ้โห
ถุงใส่เหรียญจากร้านสะดวกซื้อที่ปล้นมาฉีกไปแล้วสามสิบสี่ชิ้น
โอ้โหเจอหลักฐานเลยค่ะก็เก็บเอาไว้
แล้วก็เชิญตัวภรรยานายสมเกียจมาสอบสวนเพิ่มเติม
ตอนนี้นะคะก็ยังมีการจัดชุดสายตรวจเฝ้าหน้าห้องคนไข้ของนายสมเกียจด้วยนะคะ

เดี๋ยวอาการดีขึ้นคงจะต้องถูกสอบปากคำหนักเลยค่ะ ครับ
อาจจะปิดได้ถึงสองคดีค่ะ อืม